ที่แน่ความชัดเจนมาแล้วนะคะสำหรับกรณีเพื่อนโชคจำได้ไหมคะ
ธิบดีศาลที่ไม่ยอมให้ตรวจบัตรแล้วก็มีการไปโวยวาย
จนกระทั่งเป็นเรื่องไปแล้วที่ตำรวจนายที่ไปขอตรวจบัตรใบขับขี่เนี่ย
ต้องโดนย้ายแล้วก็พอเป็นเรื่องดังขึ้นมาก็โดนย้ายกลับมาอีก
แล้วก็มีผลสอบตอนนี้ผลสอบออกมาแล้วนะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยซิ
ว่าผลสอบที่ออกมามีความผิดจริงหรือว่าอย่างไรกันแน่นะคะ
พลตำรวจตรีถากูลเนธพุกณะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า
ผลการสอบสวนตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
มีการเสนอผลการสอบสวนนี้ไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดให้พิจารณาแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดแหละ
ว่าจะสอบสวนแล้วก็ตอบว่าตกลงแล้วผลคืออย่างไร
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันคือส่วนของผู้บังคับบัญชาที่ต้องทำหน้าที่
ซึ่งผลการสอบสวนถือว่าเสร็จตามกำหนดค่ะ
ประมาณวันอังคารที่ผ่านมาก็เรียบร้อย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดก็ได้ไปเยี่ยมรับประทานอาหารและให้กำลังใจก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน
ตำรวจทุกนายก็บอกว่าจะตั้งใจทำงานรับใช้ประชาชน

การตำรวจภูทรภาคแปดเพื่อถามถึงผล
แล้วนะคะได้รับคำตอบมาว่ายังไงรู้ไหม ยังไม่พร้อมเปิดเผยข้อมูลค่ะ ยังไงฮะ อ่าพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกทีมข่าวเราด้วยแล้วกัน รอ